กลับมาในช่วงนี้นะครับไปดูเรื่องราวสุดแปลกประหลาดไปดูเรื่องราวของบ่อน้ำสีชมพูใน วัดร้างโอ้โห ค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปเนี่ยก็ไปเอาน้ำมาลูบคลำโปะ โปะ ตรงหน้า มีดื่มด้วย โอ้โหเรื่องนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวพาไปที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับใช่ มี ดื่มกินกันด้วยนะ อืม ค่ะ
เอาล่ะที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้อธิบายให้ฟังก่อนนะครับ เป็น ค่ะ

หรือว่าหลวงพ่อรอดนะครับพระเกจิชื่อดังในจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ล่วงลับผู้สร้างวัด เป็นวัดบ้านดอนเพกา หมู่เก้าตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงแห่งนี้แหละครับ
ก็กำลังทำพิธีพร้อมกับชี้ว่าบ่อน้ำสีชมพูที่เห็นนี่นะครับ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นั่นคือความเชื่อของชาวบ้าน
แล้วก็ชาวบ้านก็ไปร่วมกันทำพิธีต่างตามความเชื่อแหละครับ
แล้วก็ลองสังเกตให้ดีนะครับบ่อน้ำประหลาดนี้นะครับเป็นบ่อซีเมนเก่าแก่
รูปทรงคล้ายหัวใจเส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตรลึกหกสิบเซนติเมตร
มีน้ำขังครึ่งบ่อครับแล้วก็เป็นสีชมพูนะครับ
สีชมพูอมม่วงไม่มีตะกอนไม่มีกลิ่นและก็ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนชาวบ้าน
พอไปเห็นแบบนี้ก็ตากน้ำขึ้นมาปะพรมตามใบหน้าแขนขาบางราย
ถึงขั้นตักขึ้นมาดื่มเลยนะครับเพราะว่า เชื่อว่ารักษาอาการเจ็บป่วยได้ครับ เออ ค่ะ
บารมีแล้ว ให้พวกมึงพวกมึงน่ะเขาวัดเขาว่าให้พวกสู มึงขอมาลงกูเอง คืออยากให้ไอ้พวกผู้นำมันมา แต่เขาไม่มาก็เลี้ยงเขาปล่อยเขาไปก่อน รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงป้า อยู่
ชาติมันไม่เป็นอะไรมันก็ เฉยๆ

เกตเห็นบ่อน้ำเก่าภายในวัดมีน้ำขังแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูอย่างที่เห็น
หลายคนเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จึงนำขวดไปใส่น้ำไว้ดื่มกินเพื่อรักษาโรค
แต่ว่าชาวบ้านหลายคนก็อยากให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่า
น้ำในบ่อเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่และเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านส่วนความเชื่อความศรัทธาเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับ
ห้ามกันไม่ได้จริงแล้วก็ล่าสุดตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไปกันเจ้าบ่อน้ำนี้เอาไว้เพื่อกันชาวบ้านที่จะเข้าไปตักน้ำมา ดื่มกินมา ปะพรมใบหน้านี่แหละ อืมคือ
หลังจากที่ข่าวนี้ออกไปนะคะก็มีชาวบ้านเนี่ยนำขวดนำภาชนะเนี่ยมากรอกน้ำเพื่อที่จะเอาไปดื่มกิน
เพราะว่าเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
เปล่ามีแร่ธาตุอะไรบางอย่างหรือเปล่าทำไมน้ำเนี่ยถึงเป็นสีชมพูได้เพราะว่า
เชื่อกันไปแต่ว่าควรจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่นั้นพิสูจน์ก่อนนะครับ

คุณผู้ชมคะไปกันที่จังหวัดพยาวนะคะมีการค้นพบคัมภีร์ใบลานที่วัดลี
ซึ่งคาดว่าอายุน่าจะประมาณสองร้อยปีแล้วนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะก็ประชาชนก็แห่กันไปกราบไหว้วัตถุโบราณนะคะ
ค้นพบบริเวณลานวัดโพลานช้างนั่นเองค่ะ
วัตถุโบราณที่เห็นนี้นะคะน่าจะทำด้วยสำริดค่ะ
รูปร่างคล้ายกับรูปปั้นช้าง
พระพุทธรูปปางสมาธิและชิ้นส่วนดาบ
ถูกชาวบ้านพบอยู่บนพื้นดินนะคะลานวัดโพลานช้าง
ตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ซึ่งเมื่อทราบนะคะซึ่งเมื่อชาวบ้านเขาทราบข่าวก็พากันมากราบไหว้
พร้อมกับขอโชคขอลาบตามความเชื่อนี่แหละค่ะ
เพราะว่านี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะอีกไม่กี่วันเท่านั้นเอง
หลังจากทราบข่าวว่าวัตถุโบราณเหล่านี้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินค่ะ
นายโสมคำเปื้อมอายุ แปดสิบ ปี ผู้พบเห็นวัตถุโบราณคนแรกเขาเล่าว่า
บริเวณลานวัดเดิมเนี่ยเป็นโบสถ์เก่าที่ซุดพังไปแล้ว
เนื่องจากเป็นวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปี
ซึ่งพื้นดินอาจจะซุดไปตามสภาพ
วัตถุโบราณเหล่านี้จึงโผล่ขึ้นมาให้เห็นค่ะ

นอนอยู่ใกล้ๆกันนะบนเดียวกัน
น้ำระเบิด แม่นยังมาพากันเบิ่ง ว่าสร้างว่าสร้างมาคัดเบิ่งครับ นอกจากนี้นะคะยังมีการพบวัตถุโบราณลักษณะคล้ายกับใบเสมาหินทรายศิลาแลง
ในบริเวณพื้นดินลานวัดโพลานช้างด้วยเช่นกัน
เรื่องต้นชาวบ้านเขาเชื่อว่าวัตถุโบราณเหล่านี้
น่าจะอยู่ในช่วงของการก่อสร้างองค์พระธาตุพนมในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นั่นเองค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลนาถ่อนนะคะ
ประสานไปยังเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดและกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนจังหวัดพยาวนะคะเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยา
ได้สำรวจคัมภีร์โบราณวัดลีซึ่งเก็บไว้เป็นจำนวนมากนะคะ
มีอายุตั้งแต่หนึ่งร้อยกว่าปีขึ้นไป
เบื้องต้นพบว่าจารึกข้อความกว่า หนึ่งพันหกร้อย เรื่องค่ะ
และการสำรวจครั้งนี้ทำให้ค้นพบคัมภีร์โบราณอายุมากที่สุดถึง สองร้อยหกสิบสอง ปี
เป็นภาษาบาลีกล่าวถึงป่าหิมพานในมหาชาติชาดก
และยังไม่ได้สำรวจอีกกว่า สองร้อยถึงสามร้อย เรื่องเลยทีเดียวนะคะ
และพบปั๊บสาโบราณก็คือหนังสือที่ทำจากกระดาษสาแบบชาวล้านนา
เขียนบันทึกด้วยทองคำทั้งเล่ม
สีสวยงามเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนาทั้งหมด
คาดว่าคัมภีร์และปั๊บสาโบราณวัดลีจะมีไม่ต่ำกว่า สองพัน เรื่องเลยค่ะ
ซึ่งทางเทศบาลเมืองพยาวก็เตรียมจัดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังต่อไปด้วยค่ะ
สิ่งต่างที่ค้นพบนะคะแบบนี้ทำให้เราได้ศึกษาถึงประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองในอดีตเหมือนกันนะบางคน
คนรุ่นหลังอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้เรื่องบางเรื่องบางสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละภูมิภาค
โอ้โหเห็นบอกว่าที่ค้นพบเนี่ยยังมีอีกตั้งหลายร้อยเล่มนะครับที่ยังไม่ได้ศึกษากันเลย
ถูกต้องก็เตรียมเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้กันต่อไปนะคะไปศึกษาดูกันได้ค่ะ
ส่วนในช่วงนี้นะครับตลอดข่าวของเราหมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ไลน์มาพูดคุยกับเรา
แล้วก็ มีส่งไลน์มีส่งทางเฟซบุ๊กมาเยอะมากเลยนะคะ
ติชมแล้วก็แนะนำกันมาได้ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับเจอกันใหม่นะครับสำหรับรายการตลอดข่าวในวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้
บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องลาไปแล้ว

โปรดติดตามตอนต่อไป